ข่าวแรกมาเริ่มที่เหตุอาจยกรรมกันก่อนคุณผู้ชมมีการไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่า
คือถูกแฉลงเนี่ยทิ้มเข้าที่ใบหน้าครับโอ้โหเป็นแผลชะกันทีเดียว
แล้วก็มีการลากนะฮะนำศพไปทิ้งไว้ข้างบ้านด้วย
คาดว่าเป็นฝีมือของลูกชายที่มีอาการทางประสาทแล้วก็ก่อเหตุหล่อนนี้ขึ้นมาครับ
ที่เกิดเหตุก็ชาวบ้านไปยืนมุงดูกันเต็มไปหมดเลย
อยู่ที่บริเวณลานข้างบ้านเลขที่ สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ห้า นะฮะตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับ
โดยบ้านที่เกิดเหตุนั้นเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
บริเวณสวนกล้วยห่างจากบ้านเนี่ยประมาณสักยี่สิบเมตรได้นะครับ
สภาพที่เห็นไปพบศพของนายสุวิทย์สำเภาอายุหกสิบปีเจ้าของบ้าน
นอนเสียชีวิตอยู่สภาพนอนหงายอยู่
เสื้อยืดคอกลมสีเทาท่อนล่างนุ่งเพียงกางเกงชั้นใน
บริเวณลำคอมีเชือกไนลอนยาวสักห้าเมตรรัดคอเอาไว้รอบคอเลย
แล้วก็มีบาดแผลถูกแทงด้วยเหล็กแหลมบริเวณกรามซ้ายทะลุที่กกหูด้านซ้ายคุณผู้ชม
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงนะครับ
ตรวจสอบในบ้านของผู้ตายไปพบบริเวณห้องโถง
ใกล้กันกับประตูทางเข้าบ้านมีกองเลือดอยู่หนึ่งกอง
เข้าของเครื่องใช้ล้มกระจัดกระจายนะครับตรงประตูบ้านไปพบกองเลือด
เป็นรอยลากเป็นทางยาวไปยังจุดที่พบศพแล้วก็ที่สาราใกล้บ้านไปพบแฉลงอยู่
แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งนิ้วยาวสักหนึ่งเมตร
มีรอยคราบเลือดจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ผู้ตายพักอยู่ในบ้านพร้อมกับลูกชายอายุสักประมาณสามสิบปีได้
คือลูกชายเขามีอาการทางประสาทแล้วก็มีพฤติกรรมติดยาเสพติดด้วยนะครับ
เมืองต้นก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายนอนพักดูทีวีอยู่ในบ้าน

ต่อมาคนร้ายเข้าไปทำร้ายร่างกายแล้วก็เกิดการต่อสู้กัน
ก่อนที่คนร้ายจะใช้เหล็กแฉลงนี่แหละแทงเข้าที่บริเวณใบหน้า
ผู้ตายล้มลงแล้วก็เอาเชือกไปรัดคอของผู้ตาย
ก่อนจะลากศพไปทิ้งไว้ที่บริเวณข้างบ้าน
คาดว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครคุณผู้ชมครับ

เนื่องจากว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนเนี่ย
เคยใช้มีดฟันเข้าที่ใบหน้าของผู้เป็นพ่อมาแล้ว
แล้วก็บาดเจ็บมาแล้วด้วยเพราะว่าเขาคือเขาคุ้มครั่ง
มีอาการทางประสาทแบบนี้คือควบคุมตัวเองไม่ได้
คาดว่าไปเสพยาเสพติดมาด้วยนะ

เขาคาดว่าอาจจะออกไปเสพยาเสพติด

ก็เลยก่อเหตุนี้แล้วก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเคยทำร้ายพ่อ

ก็เลยไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีอะไรไป
รวมทั้งสอบปากคำจากพยานบ้านใกล้เคียง
ก็ทราบว่าทั้งคู่เขาก็มีปัญหาทะเลาะกันแบบนี้บ่อยครั้งนะพ่อลูก
เพราะว่าลูกชายเองชอบขู่ขอเงิน

เพราะเกรงว่าลูกชายจะนำไปซื้อยาเสพติดมาเสพเองนะฮะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวลูกชายของผู้ตาย
ไปสอบประคำเพิ่มเติมที่สภครองท่อม
ทั้งหมดไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
จากนี้ก็มีการนำเสื้อผ้าชุดที่ผู้ตายสวมใส่ในคืนวันก่อนเกิดเหตุ
ไปส่งตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปด
ส่วนสาเหตุการสังหารก็สันนิษฐานว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ต้องสงสัยอาจจะมีการไปเสพยาข้างนอกมา

แล้วเห็นพ่อนอนอยู่ก็เลยลงมือก่อเหตุดังกล่าวนะฮะ
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการสอบสวนอย่างละเอียดต่อไป